ส่วนอีกหนึ่งกระแสดราม่าเนี่ยนะคะ กรณีสสพรรคพลังประชารัฐเสนอกลางที่ประชุมสภาว่าอยากให้สร้างสะพานกลางทะเลจากอำเภอขนอม
จังหวัดนครศรีธรรมราชไปยังเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วใช้ชื่อสะพานนี้ว่าจันโอชา ค่ะ อา
ใช้เป็นใช้ชื่อนี้ขึ้นมาเลยกลายเป็นเรื่องเลยใช่ไหม ใช่
เป็นกระแสดราม่าตามมาเลย เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่เคยให้ใครเอาชื่อไปตั้งเป็นชื่อสะพาน
มองว่าสสที่เสนอเนี่ยหวังดีแต่ว่าอยากให้นึกถึงคุณงามความดีมากกว่า นะคะอืม
ในการประชุมสภาถึงความจำเป็นต้องสร้างสะพานข้ามทะเล
จากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชไปอำเภอกเกาะสมุย
จังหวัดสุราธานีเพื่อบรรเทาปัญหาประชาชน
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่แออัดในการรอต่อคิวขึ้นเรือ
ข้ามไปยังเกาะสมุยช่วงเทศกาล ก็มีการยกตัวอย่างสะพานที่จะสร้าง
เนี่ยให้ใช้ชื่อว่าจันโอชา เป็นเกียรติประวัติให้กับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ทำประโยชน์ให้ประเทศ
เปรียบกับสะพานสารสินและสะพานตินสุรานนท์
ที่ใช้นามสกุลของอดีตนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันนะคะ
เรื่องนี้ทางด้านนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการองค์การพิทักษ์
รัฐธรรมนูญไทยโพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงความเห็นค่ะว่า
ไม่สามารถทำได้ เพราะปัจจุบันรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ
บัญญัติห้ามไว้ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปดประกอบมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่
ห้ามใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการเพื่อประโยชน์ของตนเอง
แต่หากใครหวังดีประสงค์ร้ายขอให้รีบใช้นามสกุลนายกรัฐมนตรี
ไปตั้งชื่อให้สิ่งปลูกสร้างโดยใช้งบแผ่นดิน
จะได้มีนายกคนใหม่เสียที ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีการติดต่อนะคะ
ไปยังสสคนดังกล่าวได้รับการยืนยันค่ะ
ว่าสิ่งที่ตัวเองหารือเป็นเพียงการยกตัวอย่างเท่านั้น
ในอนาคตจะใช้ชื่ออะไรก็ได้การยกตัวอย่างนามสกุลพลเอกประยุทธ์
เพราะเห็นว่าทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองมานานกว่า ห้า ปี
แต่สิ่งสำคัญคือการเสนอสร้างสะพานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชน
อันนี้เป็นหน้าที่ของสสที่ควรทำฟังเสียงกันหน่อยค่ะ การตั้งชื่อก็เป็นไอเดียที่ยกตัวอย่างขึ้น ครับ ตัวมันจะผิดหรือไม่ผิดและจะตั้ง

มีปัญหา ว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนผมในฐานะสส เป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ย ม ครับ
มานำเสนอปัญหาในสภาผู้แทนราษฎร อืม ก็คือ ผมตั้งชื่อจันโอชาไว้เพื่อยกตัวอย่างว่าในอดีต ส่วนตอนนี้ยังไม่สร้างที่ไม่ออกแบบที่ แล้วก็ เรื่องนี้นี่
ร้อนถึงนายกรัฐมนตรีทันทีเลยนะคะ อืม
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามถึงประเด็นนี้
ว่ารู้สึกอย่างไรคะท่านนายกที่มีคนเสนอชื่อ
ให้ใช้นามสกุลไปตั้งชื่อสะพาน
นายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น
อย่าทำเป็นเรื่องใหญ่ มองว่าคนเสนออาจจะหวังดี ค่ะ
แต่ตัวเองขอให้นึกถึงคุณงามความดีที่ทำมากกว่าเอาชื่อวงตระกูลไปตั้งชื่ออะไร
ทุกอย่างคนจะรักจะชอบเป็นเรื่องของอนาคต
และไม่เคยให้ใครเอาชื่อไปตั้งนะคะอะฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ตั้งเนี่ยเป็นชื่อของผมตระกูลของผมไม่เกี่ยวอะไรคนอื่นละ ว่าจะหวังดีแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องอะเพราะผมก็ตอนเป็นผทบไปอะไรผมไม่ให้ใครเขาหรอกชื่อผมไปตั้งนั่นแหละ อันหนึ่งประการหนึ่งคือไม่ใช่เงินของผมเงินของประชาชนเนี่ยผมไปตั้งทำไม นะเพราะฉะนั้น ผมคิด
ที่ทำมากกว่ามั้งไม่ต้องไปตั้งชื่ออะไรหรอก นะมันอยู่ที่คุณความดีมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะรักเราชอบเรายังไงก็เป็นวันหน้าเกียรติยศ ชื่อเสียงก็มีแค่นั้นแหละ ใช่ไหมอย่าให้เป็นเรื่องมากเลย

เรื่องนี้จะเป็นยังไงยังจะอยากจะตั้งเป็นนามสกุล